รู้จักกับแม่นุ้ยนะคะอีกหนึ่งคุณแม่สู้ชีวิต
ชีวิตคุณแม่เนี่ยพลิกผันมากจากคนที่เคยกินดีอยู่ดี
ก็ต้องขายของมีค่าเพื่อนำเงินมาดูแลลูกที่พิการ
เรื่องราวของแม่นุ้ยจะเป็นยังไงติดตามในช่วงคนสู้ชีวิต
เอาจากความรู้สึกเราก็ท้อค่าใช้จ่ายมันเยอะค่ะ
เราเลือกที่จะดูแลลูกเลือกที่จะให้ลูกมีชีวิตอยู่
เราก็ยอมรับความเป็นจริง
น้องใบบุญตอนอยู่ในท้องปกติดีค่ะพอแปดเดือนรู้สึกว่าน้องไม่ดิ้นนะคะ
ก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็เลยทำการตรวจว่าน้องไม่ดิ้นจริง
ต้องผ่าตัดด่วนพอผ่าออกมาคุณหมอบอกว่าเกิดภาวะหยุดหายใจชั่วขณะ
ก็เลยทำให้น้องสมองขาดออกซิเจนแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนตับโตค่ะ
แล้วก็หลอดลมตีบแล้วก็ผนังหัวใจรั่ว ก็เลยต้องผ่าตัดด่วน
คุณหมอบอกว่าไม่มีโอกาสหายน้องอาจอยู่ได้ไม่ถึงสามเดือน
ตอนนั้นเหมือนมืดไปหมดเลยค่ะคือแบบ ภาวนาช่วยกันสวดมนต์สองคนนะคะ
ว่าให้น้องเขารอดให้น้องเขาหายตอนนั้นเราไม่ได้คิดว่าจะพิการนะคะ
คือคำว่าหายหายอย่างเดียวไม่คิดว่าผลตามมาคือพิการแบบนี้
ภาวนาให้น้องรอดให้น้องหายให้น้องได้กลับบ้านคิดแค่นี้ค่ะ
ตอนนั้นเราไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเลยก็ไม่มีการเตรียมตัวนะคะ
ก็คือพอหมอบอกว่าให้ดูแลน้องใกล้ชิดแม่ก็ตัดสินใจออกจากงานเลย
พ่อก็ขับแท็กซี่คนเดียวตอนนั้นอยู่ห้องเช่าเล็ก
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยครับแต่ว่าบางทีมันมองดูข้างหลังแล้ว
ลูกแฟนอย่างนี้ภรรยาอย่างนี้ก็ต้องสู้ครับบางที
บางทีก็ท้อเหมือนกันเหนื่อยก็จอดนอนปั๊ม
ชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะจากที่ว่าเคยกินดีสุขสบายใช้แบรนด์ใช้ของหรู
เรากลับเป็นคนอีกคนนึงเลยเพราะว่าเงินต้องมาใช้กับน้องหมด
ต้องมีอุปกรณ์การแพทย์หลายอย่างซึ่งเราไม่รอ
ไม่รอหมายถึงว่าไม่รอของบริจาค
เพราะเราแบบลูกไม่ทันใช้ลูกต้องดูดเสมหะลูกต้องให้ออกซิเจน
ลูกต้องมีเครื่องจักรแล้วก็ซื้อซื้อซื้อจนมีรถก็ขายมีแท็กซี่ก็ขาย
มัน คือบางทีมัน ค่าหมอค่ายาค่าเดินทางมันหลายอย่างครับ
แล้วบางทีผมก็เดินทางไปกลับไปกลับอย่างนี้
บางทีอาศัยนอนในรถแท็กซี่บางทีไปจอดที่โรงพยาบาลเด็กอย่างเงี้ย
นอนในรถมันค่าใช้จ่ายมันหลายอย่าง
ไหนจะค่าบ้านไหนจะค่านู่นค่านี่บางทีบางอย่าง
ที่โรงพยาบาลเขาก็ไม่มีให้ก็ต้องซื้อเอง
ถ้าเอาจากความรู้สึกเราก็ท้อ
เพราะว่าเราค่าใช้จ่ายมันเยอะค่ะ
ค่าเดินทางค่าดำรงชีวิต
ตอนนั้นท้อท้อจนแบบ ไม่อยากเดินต่อ

วันนั้นตัดสินใจเองแต่ว่ารอยยิ้มของลูก

ทิ้งแบบไม่เอาแล้วไม่กินแล้วลูกยิ้มคือลูกต้องการอยู่
จากนั้นมาก็ไม่คิดอีกว่าฉันจะหยุดเดินไม่ได้ฉันต้องเดิน
ไปไหน
อยากจะขายลอตเตอรี่ค่ะปรึกษาเพื่อนเพื่อนก็เลยแนะนำ
พอเพื่อนแนะนำปุ๊บเราก็หาทุนเลยค่ะ
ตอนแรกเริ่มจาก สี่ร้อย ใบ ก็ขยับมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ พันสองร้อย ใบ
เราต้องแบ่งมาใช้จ่ายแบบไหน
หนักสุดค่าแพมเพิร์ตค่ะจะตกที่เกือบ หกพัน บาท
แล้วก็ค่าเช่าบ้าน สามพัน ค่าน้ำค่าไฟ
ค่าเดินทางไปโรงพยาบาลแล้วก็ค่าอาหารทางการแพทย์
จะกินสลับกับอาหารปั่นค่ะ
มีใช้หนี้คนพิการด้วยค่ะเพราะว่ากู้เงินพิการมาใช้ด้วย
ก็ต้องส่งเขาเดือนละ สามพัน ค่างวดรถมอไซค์
อย่างนี้เรามีเก็บไหมครับ
ว่ามีเก็บไหมไม่มีเก็บค่ะต้องหารายได้จากทางอื่นมาเพิ่ม
ไปรับจ้างทำอย่างอื่นคีย์ข้อมูลคัดแยกขวดอะค่ะ
ก็ไปทำแล้วแต่เขาจ้างแล้วก็มีขายข้าวหน้าบ้าน

ถ้าวันพระจะเยอะค่ะตกที่สามสิบชุด
เยอะสำหรับหนูอยู่เพราะว่าเราได้เพิ่มเข้ามา

หนูจะหยอดกระปุกค่ะไว้ซื้อแพมเพิร์ต
พอครบก้อนหนึ่งหนูก็จะออกมาซื้อแพมเพิร์ส
ตอนแรกก็คิดว่าทำไมชีวิตมันแบบเปลี่ยนไปมากขนาดนี้
แต่เราเลือกเราเลือกที่จะดูแลลูก
เลือกที่จะให้ลูกมีชีวิตอยู่
ก็ยอมรับความเป็นจริงใช้ชีวิตกับความเป็นจริง

เราก็ไม่ต้องไปสรรหาสิ่งที่เราขาด

เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
หนูรักใบบุญรักมากรักจนแบบไม่รู้จะบรรยายยังไง
แต่ก็คือรักอยากเห็นเขาแข็งแรง
อยากเห็นให้เขาแบบมีแต่สิ่งดี

ค่ะ หนูก็ทำทุกอย่างเพื่อจะตอบสนองความรักของหนู

สุดครับ สุดมาก
มันมันบอกไม่ได้ครับมัน จริงรักมากครับ

ลองเรียกคำว่าพ่อสักคำเลยลูก
เรียกคำว่าแม่อย่างนี้เรียกคำว่าพ่ออย่างนี้

ยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับแม่นุ้ยแล้วก็พ่อนนท์ด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าสุดยอดแบบไม่รู้จะหาคำไหนมาบอกเลย
แล้วก็ส่งกำลังใจแรงให้กับน้องใบบัวด้วย
แล้วก็ขอให้น้องใบบัวสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยนะคะ
ส่วนใครที่สนใจอยากจะสั่ง

หรืออยากจะสั่งชุดใส่บาทจากแม่นุ้ยนะคะ
น้องใบบุญนางฟ้าของแม่นะคะ

น้องใบบุญนางฟ้าของแม่

เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่งนะคะ สู้นะคะคุณพ่อคุณแม่
เป็นกำลังใจให้นะครับ